หลังจากที่นโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองต่างนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปกองทัพกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็ถกเถียงกันถึงเรื่องความเหมาะสม
รวมทั้งมีปฏิกิริยาออกมาจากทางผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจนโยบายของแต่ละพรรค
ที่นำเสนอเรื่องการปฏิรูปกองทัพเอาไว้นะครับ

เริ่มที่คู่กรณีอย่างพักเพื่อไทย
เสนอแผนลดงบประมาณกองทัพ สิบเปอร์เซ็นต์

สร้างนักธุรกิจรุ่นใหม่ได้ สามหมื่น คนต่อปี
ส่วนอนาคตใหม่ชูนโยบายปฏิรูปกองทัพเป็นหนึ่งในสิบสองนโยบายหลัก
ปักทงลดขนาดกองทัพด้วยการปรับลดอัตรากำลังพล
ส่วนงบประมาณที่ถูกตัดออกไปนั้น
จะถูกใช้เป็นเงินสร้างรัฐสวัสดิการแทน
ผมคิดว่าบทสัมภาษณ์นะครับ
การพูดสั้นว่าเรื่องให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน

นั่นคือเครื่องบ่งชี้
ดัชนีชี้วัดว่าประเทศไทยจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพจริงๆ
และจำเป็นต้องให้รัฐบาลพลเรือน
ที่มาจากการเลือกตั้งต้องอยู่เหนือทหารเสียทีนะครับ
มิฉะนั้นเราก็จะเจอรัฐประหารวนเวียนซ้ำซ้อนแบบนี้นะครับ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พรรคอนาคตใหม่มุ่งนำเสนอคือเรื่องนี้นะครับ

สิ่งหนึ่งที่ต้องเร่งทำแรกๆคือปฏิรูปกองทัพนะครับ
สถาปนาหลักการรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือทหารให้ได้
ด้านเสรีรวมไทยที่นำเสนอนโยบายตรงไปตรงมา

นอกจากปรับโครงสร้างลดขนาดกองทัพแล้ว
สิ่งที่ดูเหมือนจะคือฮามากที่สุด
คือการย้ายค่ายทหารออกจากกรุงเทพ
เช่นเดียวกับประชานิยมแม้จะเป็นพรรคน้องใหม่
แต่ก็ใจกล้าขายนโยบายลดงบประมาณกองทัพ
เปลี่ยนเงินซื้อรถถังไปซื้อรถเมย์
เน้นการพัฒนาตอบโจทย์ประชาชน

แม้จะยังไม่มีภาพชัดเจนของนโยบาย
แต่นายอภิษฎเวชาชีวะก็บอกว่า
การนำเสนอนโยบายถือเป็นสิทธิเสรีภาพของพรรคการเมือง

ว่าพรรคการเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดนโยบายได้

สามารถที่จะมาเสนอนโยบายเสนอทางออกคำตอบให้ได้
จริงแล้วเมื่อตัวท่านนายกเองเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ผู้สมัครตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง
ท่านก็ควรที่จะมาร่วมวงสนทนากันด้วยซ้ำนะ
เพื่อประชาชนจะได้เห็นว่าความคิดมันแตกต่างกันยังไง
ไม่ใช่ว่าเกือบทุกพรรคที่จะเสนอนโยบายเชิงปฏิรูป
งบประมาณของกองทัพ แต่สำหรับพรรคไทยศรีวิไล
กลับมองต่างชูนโยบายในทางตรงกันข้าม
โดยเสนอให้เพิ่มอัตรากำลังพลอีก หนึ่งแสนนาย
พร้อมปรับปรุงภาพลักษณ์อาชีพทหาร
ให้เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีรายได้
จากนโยบายทั้งหมดจะเห็นได้ชัดเจนว่า
ทุกพักการเมืองต่างเสนอให้ปรับลดงบประมาณของกองทัพ
และปรับเปลี่ยนให้การเกณฑ์ทหารเป็นภาคสมัครใจ
ส่วนสุดท้ายจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน

หลังจากที่ได้เห็นโฉมหน้าพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน